โควิด สิบเก้า นะคะ ในแวดวงบันเทิงเราก็ต้องเกาะติดค่ะ

ก็อย่างที่ทราบกันนะคะก็เป็นเวลาประมาณสองอาทิตย์แล้วนะคะ
ที่ดาราคนแรกที่ติดก็คือคุณสแตมอภิวัฒน์

ก็มีคนหายป่วยกันหลายลายกันด้วยคุณผู้ชมนะคะ
เริ่มต้นกันที่คนนี้เลยนะคะดูตามภาพเลยค่ะ
คุณสแตมอภิวัฒน์นั่นเองนะคะน้องกัจจังนะคะ
จิรันธนินดีเจเพชรจ้าค่ะรวมไปถึงนิวเคลียร์ด้วย
แต่ว่าคุณนิวเคลียร์เนี่ยยังอยู่โรงพยาบาลนะคะ

รวมไปถึงนางเอกวิกหมอชิดนะคะน้องพิ้งพลอยปภาวดีนะคะ
รวมไปถึงพี่โยยศวดีนะคะสองหนุ่มเวย์ไทเทเนียม

แล้วก็ล่าสุดเลยนะคะน้องปีโป้นะคะนัชพันธ์ค่ะ
ปีโป้นี้รู้สึกจะเป็นต่อจากพี่สแตมเลยคนที่สองนะคะ
ล่าสุดก็หายแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลตอนบ่ายสองโมงวันนี้เลยคุณผู้ชม

เมื่อวานนี้ค่ะภรรยาสาวสุดสวยค่ะคุณแจง
ก็ไปรับออกจากโรงพยาบาลอย่างยิ่งใหญ่คุณผู้ชมตามภาพเลย
สมกับฉายานะคะตลกรูปหล่อพ่อรวยรถเก่งติดแก๊ส

ใช่นะคะไม่ได้มารถธรรมดานะคะ
ไม่ได้มารถเก๋งค่ะเป็นรถกระบะนั่งท้ายมาเลยค่ะ
แฟนเห็นภาพแล้วก็อดขำกันไม่ได้นะคะ
บอกว่าจะเอาฮาไปไหนกันคะพี่
แล้วพอไปถึงบ้านปุ๊บนะคะภรรยาก็เข้มงวดสุด
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพค่ะนี่นะคะ

จัดพื้นที่ว่าสามีจะอยู่ส่วนไหนของบ้านได้บ้างนะคะ
ซึ่งจริงแล้วก็คือเขาสามารถใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้แหละ
แต่ว่าด้วยความที่ครอบครัวมีเด็กอยู่
ก็ดูอาการต่ออีกนิดนึงแต่จริงคุณแจ๊ดคือหายเรียบร้อยแล้ว

ใช่ค่ะนอกจากคุณแจ๊ดค่ะมาอีกหนึ่งครอบครัวนะคะ
เป็นครอบครัวที่ก่อนหน้านี้ก็น้ำตาแตกเหมือนกันค่ะ
สำหรับคุณเวย์ไทเทเนียมค่ะเมื่อวานนี้กลับถึงบ้านคุณผู้ชม
หลังจากเข้ารับการรักษาตัวนานประมาณสองสัปดาห์นะ
ท่ามกลางการรอคอยของลูกนะคะแล้วก็ภรรยาค่ะ
บอกเลยว่าบุ๊กลินบีน่าเนี่ยนับวันรอแดดดี้กลับบ้านทุกวันค่ะ
พอคุณพ่อจอดรถถึงบ้านปุ๊บก็เลยเป็นวินาทีแห่งน้ำตาแบบคลิปนี้เลยค่ะ
Tell me you'll wait for me. Tell me you'll wait for me. อ่าใจชื้นอยู่เหมือน กันนะคุณผู้ชม่ นะ ใช
ได้เห็นเป็นภาพครอบครัวกลับมาอบอุ่นกันอีกครั้งนะคะ

ใจชื้นเช่นเดียวกันนะคะคุณอุ้มลักษณะเนี่ยอัปเดตอาการลูกสาวหน่อย
เอ็กซาเรย์น้องดิสนี่เป็นปกติแล้วนะคะ
ฝ้าขาวก่อนหน้านี้ที่ขึ้นตรงปอดหายไปหมดแล้วค่ะ
ดูจากคลิปคุณผู้ชมดูสิความน่ารักสดใสของน้องนะคะกลับมาแล้ว
บันเทิงไทยรัฐก็เอาใจช่วยให้หายวันหายคืนหายเร็วๆทั้งคุณแม่คุณลูกเลยนะคะ

ก็ยินดีด้วยนะสำหรับคนที่หายป่วยแล้วก็กลับบ้านได้ค่ะ
แต่ว่าก็ยังมีอีกหลายคนเหมือนกันที่ตอนนี้ต้องรักษาตัวอยู่นะคะ
ต้องส่งกำลังใจให้มากเลยโดยเฉพาะคนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อาต้อยนะคะศรีราชายานั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
ก็เมื่อวานนี้ค่ะลูกสาวคุณอีฟพุทธิดาค่ะ
ก็ได้อัปเดตอาการคุณพ่อนะคะให้เราได้ฟังกันด้วยค่ะ
ล่าสุดนะคุณหมอบอกว่าเจอรอยขนาดเล็กที่ปอดขวาล่างค่ะ
แต่ไม่มีอะไรน่ากังวลนะคะเพราะคุณหมอเนี่ยรักษาได้เร็วแล้วก็เชื้อนะคะไม่ได้มีการกระทบกับเซลล์มะเร็ง
ที่คุณหมอที่คุณพ่อนั้นเป็นอยู่เดิมนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณอีฟพุทธธิดากันนะคะ
คุณหมอก็แจ้งว่าคุณหมอให้ยาต้านค่อนข้างเร็วแล้วก็ คุณพ่อได้รับพลาสมาด้วยนะคะ
วันที่ไปถึงก็ตอนนี้ยังอยู่ในอาการที่ดีนะคะ ก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติม ลงไปนิดเดียวนะคะ น้อยมากนะคะ
แล้วก็ ยังไม่น่ามีผลกระทบอะไรกับ ตัวเชื้อมะเร็งเดิมนะคะ
บอกว่าคุณพ่อน่าจะไม่มีอันตรายอะไรค่ะแล้วก็ ถามคุณพ่อว่ามีอาการอื่นไหมนะคะ
พ่อก็มีไอนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ไม่มีไข้ไม่มีอะไรค่ะ
นะคะอันนั้นเป็นอาการล่าสุดของอาต้อยนะคะที่ได้อัปเดตให้ฟังค่ะ
ส่วนอาการของคุณอีฟเองค่ะก็ยังไม่มีอะไรมากนะ
แต่ว่าสามีค่ะตอนนี้เชื้อลงปอดแล้วนะคะต้องแยกไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วค่ะ
ส่วนคุณอีฟเองเนี่ยยังรักษาตัวอยู่กับลูกชายนะคะที่ฮอสปิเทลนั่นเอง
คุณผู้ชมค่ะเราก็ส่งกำลังใจนะคะไปมากๆเลยนะคะให้กับครอบครัวศรีราชายาด้วยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะมาดูสรุปอาการของคนบันเทิงกันนิดนึง
ที่เชื้อโควิดนั้นลงปอดตอนนี้นะคะก็มีนี่เลยค่ะมีอาต้อยเศรษฐานะคะ
นครชวนชื่นค่ะล่าสุดในเมื่อวานนี้ค่ะมีเพิ่มมาอีกหนึ่งคนก็คือคุณฟลุ๊กเกลิกพลนั่นเองค่ะ
ส่วนพี่เออัญชลีมีอาการปอดอักเสบนะคะแล้วก็อีกสองหนุ่มค่ะที่มีอาการเชื้อลงปอดด้วยก็คือคุณโดมจารุวัฒน์ค่ะ
แล้วก็น้องนนทนนท์นั่นเองนะยังไงก็ส่งกำลังใจทุกคนเลยนะคะ
ใช่นะคะแล้วก็พูดถึงครอบครัวของนาคอมนะคะต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ค่ะโลกโซเชียลก็ได้แชร์คลิปนี้กันเยอะมากนะคะ
เป็นคลิปนะคะที่พี่ๆน้องๆในแวดวงตลกค่ะ ได้รวบรู้ วมกำลังใจส่งให้ น้าค่อมแล้วก็ภรรยาพี่เอ๋นะคะ ส ๆนะแค่ เวลา แค่นั้นแหละ ค่ะ

คุณผู้ชมคะ เราไปชมคลิปบางช่วงบางตอนกันค่ะเป็นกำลังใจ
พี่ค่อม นาคอมนะฮะแม่เอ๋สู้ๆนะครับ
ขนาดปลานะฮะลงไปทอดในน้ำมันกระทะร้อนๆนะมันยังสู้สู้เลยนะครับ
ฉะนั้นนาคอมก็ต้องสู้นะครับแม่เอกก็ต้องสู้นะครับ
พวกเราทุกคนนะฮะรักแล้วก็เป็นห่วงนักคอมกับแม่เอ๋มากๆเลยนะครับ
ยังไงพวกเราต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งนะแข็งแรงแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้นะครับ
เราทุกคนรักน้ามากๆ รักจริงๆนะครับผม
ผมเองก็มั่นใจว่าไม่มีอะไรเนี่ยทำอะไรน้าได้หรอกนะครับ
เพราะว่าน้าเป็นคนที่เก่ง แข็งแรงและก็แข็งแกร่ง

ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญ
ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ค่ะอะ ค่ะ
เดตล่าสุดนะคะโทรถามคุณไอซ์ลูกสาวนาคอมนะคะ
เพราะว่านาคอมแกไม่เล่นโซเชียลเลยดูแต่ทีวีคือตอนนี้

พักนอนอยู่นะคะก็ขอให้หายไวแล้วกันเนาะ ใช่
เป็นกำลังใจกับนครแล้วก็แม่เอ๋ด้วยนะจ๊ะ